คอยมาเกือบทั้งปีนะครับพอเข้าเดือนธันวาคมถือว่าเป็นเดือนที่คนไทยทั้งประเทศน่าจะมีความสุขมากที่สุดในรอบปีนะครับอา
ใช่เลย เดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยสำหรับคนไทยเราก็เป็นที่ รับรู้รับทราบแล้วก็เคยชินกันมาตลอด นะฮะ
ต้นเดือนก็คือสัปดาห์มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมนะฮะ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดกันละ
เราก็เตรียมพร้อมแล้วก็ถนนทุกสาย ก็มุ่งสู่การถวายพระพร นะฮะ ค่ะ
แต่นี้เดือนธันวาคมปีนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมพิเศษ เพิ่มขึ้นมาอีก เอ่อ อืม
คือปัดเพื่อพ่อในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม อันนี้ก็เป็นวัน ครับ
เพื่อพ่ออีกสำคัญ เดือนเพิ่มความสำคัญของเดือนธันวาคมขึ้นไปอีก นะฮะ
ถัดไปวันที่ สิบหก ธันวาคมเนี่ยก็เป็นวัน พระราชพิ พระราชพิธีนะฮะ ครับ
พระพระราชทานเพลิงพระศพของสมเด็จพระสังฆราช นะฮะ
ก็ ช่วงนั้น ก็อาจจะเว้นวรรคหน่อย แล้วก็เข้าสู่เทศกาลแห่ง ครับ
การส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ นะฮะ ก็นับว่าปีนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่เอ่อ
พิเศษ กว่าทุกๆปี แล้วทางฝ่ายความมั่นคงโดยคณะคสชเนี่ย
ก็ได้เตรียมการ ทุกฝ่ายบูรณาการว่า ในเดือนธันวาคมนี้ จะมีอะไร
สะดุด มีบรรยากาศหรือเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ อืม
ให้ทุกฝ่ายเนี่ยช่วยกัน ควบคุมดูแลป้องกัน ไว้เนิ่นๆ
ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแหละ ครับ ครับแต่ดูเหมือนกับว่า ในช่วงนี้เองมีกระแสข่าวเหมือนกันนะครับ
พี่ธงชัยหลังจากที่มีการเผยแพร่เอกสารลับรวมไปถึงกระแสข่าวว่า
อาจจะเกิดกลุ่มที่ก่อความไม่สงบหรือกลุ่มก่อการร้าย
จากกลุ่มไอซิสนั้นแทรกซึมเข้ามาในประเทศไทย
ก็เลยบั่นทอนความเชื่อมั่นและอาจจะบั่นทอนดัชนีความสุขของคนไทยในช่วงปลายปีนี้เหมือนกันนะครับพี่
นั่นนะสิครับ คือตามความคาดหมายของเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทุกปีเนี่ย
ก็เป็นเดือนแห่งความสุขอย่างที่ได้กล่าวกันแล้ว นะครับ ครับ
แต่อยู่พอเริ่มเดือนธันวาได้สองสามวัน
ก็เกิดมีข่าวคราวเกี่ยวกับ เอกสารของสันติบาล
ได้มีการลักลอบเข้ามาเมืองไทย
โดยมีเป้าหมายที่จะ กระทำก่อเหตุร้ายแรง
สถานที่สำคัญที่เกี่ยวกับรัสเซียและประเทศพันธมิตร
ที่มีเรื่องปะทะกับไอเอส
แต่ถ้าดูให้ดีเนี่ยเอกสารนี้มันก็มาแปลกนะครับ

มันเพิ่งเปิดเผยกันเมื่อปลายพฤศจิกาถึงต้นธันวา
โดยเตือนว่าเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาหรืออะไรเนี่ย
มีกลุ่ม ไอ เอส สิบ คนเข้ามาที่เมืองไทย
ไปภูเก็ตไปพัทยาแล้วก็อะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าลองไล่เรียงดูให้ดี
เหตุการณ์ที่รุนแรงของ ไอ เอส นี่มันเกิดเดือนพฤศจิกานะครับ
หมายความว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ย เกิดเดือน สิบสาม พฤศจิกาฮะ ศุกร์สิบสาม
หลังจากนั้นก็มีการถล่มโจมตีที่มั่นของ ไอ เอส ที่ซีเรียนะครับ ครับ
ถ้าหากว่าเตือนว่าหลังจากนั้นจะมีอะไรที่เมืองไทยนี่
ยิ่งน่าจะน่ากลัว น่าจะสอดคล้องกันมากกว่า
แต่ว่านี่เป็นการเตือนย้อนหลัง
เข้ามาตั้งนานแล้วเข้ามาก่อนฝรั่งเศสด้วย แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอือฮึ
ฉะนั้นผมคิดว่า พวกเราก็อย่าไปปริวิตกให้มากนัก ครับ
สถานการณ์ความมั่นคงต้องดูแลนะใช่
แต่ก็ต้องฟังหูไว้หูในแง่ที่ว่าความไม่เข้าใจของเรื่องนี้คือ
อยู่ทำไมเรื่องถึงมาโผล่เอาทีหลัง
เตือนกันมาตั้งเป็นเดือนๆแล้วก่อนเหตุการณ์ฝรั่งเศสด้วยซ้ำไป อืม
แต่เมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเบาใจได้อย่างหนึ่ง
อันนี้อาจจะมีว่า ผลการตรวจสอบการรับรู้ล่วงหน้าของฝ่ายทางการ
อาจจะ จับตาดูอยู่นะครับและ มีการประเมินว่าก่อในเมืองไทยเนี่ย
อาจจะ ไม่ตูมตามขึ้นมาเพราะอะไรเพราะว่าเมืองไทยเนี่ย ดีอยู่อย่างหนึ่ง
ตรงที่ว่าจะมีเหตุร้ายทีไรนะมันมีอะไรมาเหมือนกัน
ดลบันดาลมาช่วยมาดูแลมีพระสยามเทวาธิราชมาช่วยดูแล
เหตุที่ร้ายแรงที่สุดที่มันเกิดที่ราชประสงค์นั่นนะ มันก็ตูมตามจริง
แต่มันก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ใหญ่โตหรือการก่อวินาศกรรมระหว่างประเทศ
มันออกเป็นเหมือนการเหตุระเบิดอะไรที่รุนแรง
แต่ว่าก็มีการติดตามจับกลุ่มและได้ตัวและกำลังจะได้ตัวผู้ต้องหาเพิ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนไทยพวกเราทั้งหลายเนี่ยรับรู้รับทราบเหตุการณ์ไว้ก็ดีนะครับ
แต่ว่าอย่าไปวิตกวิจารณ์ตื่นเต้น ตกใจกับเหตุการณ์อืม
เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นเครื่องมือของฝ่ายที่ไม่ประสงค์ดีกับ การรักษาความสงบภายในประเทศ

มันจะกลายเป็นว่ามีอะไรมาบ่อนซ้อถ้าหากว่าพลอยตื่นเต้นตกใจไปกับเรื่องนี้
ฟังด้วยเหตุด้วยผลฟังหูไว้หูแล้วก็ติดตาม
ผมเชื่อว่า ฝ่ายความมั่นคงก็คงจะ อึดอัดเต็มทีแล้วตอนนี้
ที่จะต้องกู้แก้ ปรับสถานการณ์นะครับ อืม
มันเป็นเหตุผลที่ทำให้คนไทยทุกคนเราต้องร่วมมือร่วมใจกัน
เป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลร่วมมือกันนะครับ
ในวันและเดือนแห่งมหามงคลจนถึงปีใหม่ครับ
ฝ่ายความมั่นคงเองมีอยู่ท่านหนึ่งออกมาบอกเนี่ย
เป็นเอกสารที่มันหลุดชั้นความลับออกมาเนี่ย
เป็นเพราะ ฝีมือของฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ต้องการให้เกิดความสงบ

ฝ่ายความมั่นคงออกมาพูดขนาดนี้

ก็คง ติดตามสถานการณ์โดยตลอดนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้ที่แจ้งเข้ามา
แบบที่คุณสมชัยว่ามันไม่ใช่เพิ่งเริ่มเกิด

ความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ต่าง
ที่มีการเรียกว่าต่างชาติมาเข้ามาระวังอันตรายนะ
คือคำเตือนกันว่าแก๊งนู้นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้เนี่ย

เข้ามาพอก็ได้รับข่าวสารมาทางฝ่ายความมั่นคง
ก็ ติดตามดูสถานการณ์
ก็ไม่ได้มาเปิดเผยออกมาเป็นแบบโจงแจ้ง
โอ้โหมาไปแบบนี้มีกี่คนมาจังหวัดไหนมาที่ไหนนะ อยู่ที่นี่
แล้วทางนั้นสองจังหวัดนั้นสองจังหวัดนี้สองจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปกติเนี่ยไม่ได้มีแบบนี้นะครับ
มันก็มีแบบว่าเออมีข่าวมาอย่างนี้นะอ่า
ฝ่ายความมั่นคงก็รับทราบแล้วก็พร้อมที่จะดำเนินการ
ซึ่งปกติเนี่ย ก็สามารถที่จะดูแลสถานการณ์ของบ้านเมืองเอาไว้ได้นะครับ

ก็ต้องยอมรับว่าเราเป็นยุคที่

ถึงว่ามีข่าวนี้ออกมา
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเออเป็นข่าวจริงนะ

เราก็สามารถที่จะดูแลสถานการณ์ได้นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะ ข่าวจากต่างชาติเท่านั้นที่เข้ามาเนี่ย
แม้กระทั่งข่าวของคนไทยเรากันเองเนี่ยนะครับ

ที่จะมีเหตุการณ์ในเดือนแห่งความสุขเนี่ย
แป๊บเดียวทุกอย่างก็ดูเหมือนกับว่า
ทางฝั่งความมั่นคงก็สามารถจะดูแลสถานการณ์เอาไว้ได้
แล้วก็เป็นช่วงในเดือนที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
ก็อยากจะเห็น เป็นเดือนที่คนทุกคนเรียกว่า
และได้มีโอกาสถวายพระพรมีความสุข
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ก็หวังว่าทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อยนะครับ
เรามั่นใจว่าฝ่ายความมั่นคงจะดูแลได้
แต่เป็นเพราะอะไรถึงเอกสารที่ชั้นลับมากมันถึงหลุดออก
มาเป็นความพลั้งเผลอหรือว่าเป็นความตั้งใจดีคะพี่?
ไม่ ผมมองสองประเด็นนะ ถ้ามอง ค่ะ
ประเด็นหนึ่งก็คือความอ่อนหัด ของเจ้าหน้าที่
อีกประเด็นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ที่เอกสารอย่างเนี้ย
มันก็ทำลายรัฐบาลแล้วคอสชได้
ทำให้ให้ เกิดความปั่นป่วนเกิดความ หวาดหวั่นอะไรของประชาชนเนี่ย

แต่ว่าเรื่องนี้ อยากเสนอความเห็นว่า

ทำไมข่าวนี้ออกมาอย่างนี้ได้ยังไง
เพราะว่านอกจากว่าเดือนนี้แล้วเนี่ย
เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ละเอียดอ่อนที่สุด

ฉะนั้นในข้อมูลข่าวสารอย่างนี้
ในการที่จะโอเคเราได้
ได้ข้อมูลมาจากรัสเซียก็เป็นข้อดี
ที่ที่หมายถึงว่าเขาอาจจะติดตาม
เครือข่ายเขาจะมากกว่าอาจจะเป็นข้อเท็จจริง

มันควรจะเป็นเรื่องในทางลับมากกว่า
ไม่ใช่แบบโหวันนี้มันเสีย
แล้วก็จริงแล้วเราก็พูดกันเสมอว่า

ไม่ใช่พื้นที่เป้าหมาย

แต่จู่ไอ้นี่ออกมาเนี่ย

การทำงานจะยากขึ้นไหมครับพี่ลิขิตจากนี้ไป
เพราะว่าพอพอเผยไตออกมาแบบนี้แล้วคือรู้กันหมดแล้วคราวนี้จะทำให้ถ้าสมมติมีคนร้ายจริงๆคนร้ายจะไหวตัวทันไหมครับและการทำงานของ
ทีมฝ่ายความมั่นคงจะยากขึ้นไหมครับพี่ อืม ยาก เพราะเขารู้ตัวแล้ว เพียงแต่เขาไม่บอกชื่อนี่ ใช่ไหม แต่เนี้ยมันก็ต้องเขาก็ต้องคือหลบหลบตัวละ ถ้าถ้ามีจริงนะ เว้นแต่ว่ามันมันเป็นข่าวที่ให้ระมัดระวังเท่านั้น เองอันนั้นก็เป็นอีกเรื่อง อืม อือฮึอืม ครับ
มันต้องมีการสอบสวนดำเนินการให้ชัดเจนแล้ว
เพราะเรื่องอย่างนี้มัน มันไม่ควรที่จะ
กลายเป็นว่าเราเนี่ยอยู่ในวังวลแล้ว อืม

ยิ่งมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วมันใกล้ๆกับเหตุการณ์ที่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย

โดยการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่รัฐ
ฝ่ายฝ่าย ฝ่ายหาหาข่าวเนี่ย

อำนาจรัฐาธิปัตย์ของคสชเองเนี่ย

เพราะว่า ระยะหลังๆนี้ก็มีความระส่ำ

แต่คราวนี้อย่าลืมว่าเรื่อง ไอ เอส เนี่ยมันเขย่าโลก
โลกกำลังหวาดภาวะเป็นเรื่องที่รุนแรง
อย่างที่ไม่คิดว่ามนุษย์ต่อมนุษย์จะทำด้วยกัน
เมื่อข่าวนี้มันทะลุกลางป้องขึ้นมาเดือนธันวาคมเนี่ย
มันจึงน่าคิด นะและเป็นการบ้านที่อำนาจพิเศษเนี่ย จะต้องหาเหตุ ให้เจอ
จริงแล้วการเตือนของ การก่อการร้ายสากลเนี่ย
เขาเขามีเชื่อมโยงแล้วก็เตือนกันมาตลอด
แต่ว่าก็ทำเป็นความลับไม่ได้ออกมาอึกกระทึกคึกโครมนะ
สำหรับ หนังสือของสันติบาลที่ออกมาเนี่ย ค่ะ

ยังไม่แน่ใจว่า เป็นหนังสือแท้ หรือว่ามันอะไรกันแน่
ก็ลองดู ว่าเขาจะพิสูจน์ทราบกันออกมาอย่างไร
แต่สำหรับผมเนี่ย ผมมองปรากฏการณ์นี้ ในเชิงบวกก็มองได้
ก็ทำให้ตื่นตัวระมัดระวังกันทั่วไปเลยภาวะ
แต่ว่าในเชิงบวกมันมีลบอยู่เยอะเหมือนกัน
ผมขอตั้งข้อสังเกตว่า
ทันทีที่เริ่มเดือนธันวาคมเนี่ย
ก่อนก่อนหน้านั้นรู้สึกจะทูตทูตอเมริกาก่อน
พูดออกมาแล้วก็ทำให้คนไทยเสียความรู้สึกเยอะ
หลังจากนั้นก็มีการอวยพรของคนแดนไกล
ซึ่งมันยังห่างกว่าวันที่จะอวยพรปีใหม่กันเหลือเกิน นะฮะ
แล้วก็มาต่อด้วยหนังสือเขย่าขวัญอันเนี้ย
ลับมากและโผล่ออกมาเนี่ย

ถ้าจะมองแค่นั้นก็ได้
แต่ถ้าจะมองลึกไปกว่านั้นก็น่าคิด
ผมคิดมากไปหรือเปล่านะถ้าคิดมากไปก็ขอโทษด้วย
ชิงพื้นที่ขาวชิงพื้นที่ขาวน่าจะมองแค่นั้นก็ได้